เป็นคู่หูสุนัขเพื่อนสี

อยู่ไสจ้าไปดูไปดูไปดู ตรงไหน

แม่บอกว่าให้คนละลูกไง

ดูดิแม่บอกว่าให้คนละลูกใช่ไหม
แม่ดูไม่แบ่งเลยอะ

สมน้ำหน้ากินคนเดียวอ้วนเลย
แม่ต้องรีบมาเคลียร์ใจให้เดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่า
น่าเอ็นดูจริงน้องหมาสองแสบเหตุเกิดเพราะลูกชิ้นค่ะ
ที่ทำให้สองคู่หูคู่สีถึงเป็นอันต้องแตกหักกันได้
ตัวแรกก็ฟ้องสิน้องไม่แบ่งตัวพี่ก็บอกว่า
เอ้าก็ของฉันมันอยู่หน้าฉันมันก็เป็นของฉันสิ
แต่เก็บไว้นะยังไม่กินขอโชว์ก่อน
สุนัขเป็นอย่างนี้เวลาได้ของไปบางทีเขาห่วง

แต่ว่าไม่นานค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าของเข้าไปเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายเราก็ได้เห็นภาพน่ารักเพราะว่าเขาก็แบ่งกันกิน
เขาก็ยังรักกันก็แค่แบบอยากจะแกล้งอยากจะยั่ว
ให้แบบว่าตัวพี่โมโหเล็กน้อยเท่านั้นเอง

ก็แบ่งกันกินแม่ก็เลยต้องตัดสินใจ

อยู่ด้วยกันจะได้ไม่ทะเลาะกัน

เออสุดท้ายก็แม่ก็สมานฉันท์รองดอง